ทานข้าวเย็นอยู่อาจจะต้องขออภัยนิดนึงนะคุณผู้ชมค่ะ
ขนมไข่ของเดี๋ยวนี้เขามียัดไส้แมลงสาปกันด้วยเหรอคะ

มันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เพราะว่ามันมีสาวประเภทสองคนหนึ่งนะคะ
ก็ไปซื้อขนมไข่หงนี่แหละเป็นขนมโปรด
จะซื้อประจำเลยกับแม่ค้าที่เขามาขายอยู่ตรงนี้
แล้วปรากฏว่านี่คุณผู้ชม

ได้เหรอคะเธอเห็นเธอก็ช็อกอะ

ประเด็นคือเห็นตัวนึงไม่น่ากลัวเท่าเห็นแค่ครึ่งตัวค่ะคุณผู้ชม
ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊ค
บอกว่าไปซื้อขนมที่นี่ที่นี่

เพราะแม่ค้าก็บอกว่าแม่ค้าไม่ได้ทำขนมไข่หงยัดไส้แมลงสาปแน่นอน

ดูข้อชี้แจงของแต่ละฝ่ายกันนะคะ
ต้นเรื่องเลยก็คือนายเพชรัตกุสารำหรือว่าไรราอายุยี่สิบแปดปี
เป็นสาวประเภทสองชาวบ้านปริงเปรน ตำบลหลักเขตจังหวัดบุรีรำ
ก็โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยค่ะภาพนี้เลย

เห็นภาษาพื้นบ้านเขาเรียกว่าขนมโกรธใช่ไหมคะใช่ค่ะ

ซื้อมาจากแม่ค้าประจำที่ตั้งขายอยู่บริเวณสี่แยกวงเวียนยักษ์ตายายที่ตำบลสวายจีก

แล้วปรากฏว่ากัดไปไอ้คำนี้ค่ะ
โอ้โหข้างในที่มันเป็นไส้มันดันเจอสิ่งที่ไม่ควรจะอยู่

อยากให้พ่อค้าแม่ค้ารักษาความสะอาดมากกว่านี้

แม่ค้าก็ออกมาโต้เลยใช่ไหมคะ

เพราะว่าลูกค้าเนี่ยตอนนั้นที่มาซื้อขนมเนี่ยก็มาซื้อยี่สิบบาท

พร้อมยืนยันว่าขนมไม่มีแมลงสาบนะ
เพราะว่าครอบครัวทำขนมกันเอง

คือถ้าหากมีสิ่งแปลกปลอมหรือว่าแมลงสาป

ทำให้ร้านเขาเสียหายค่ะ
ล่าสุดวันนี้นายเพชรรัตน์หรือว่าไรลาสาวประเภท
ไป ขนมไข่หง

แจ้งความลงบันทึกประจำวัน

บุรีลำเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
ว่าเขาเจอแมลงสาปในขนมไข่หงจริง
จริงที่ซื้อมารับประทานจริงไม่ได้กลั่นแกล้งอะไรใครค่ะ
ต้องมาที่โรงพักเพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์ของเรานะคะ
ว่าเราทานเจอแมงสาบจริงเราไม่ได้แกล้งร้าน
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ร้านเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่อย่างใดค่ะ

เข้าค่ะเมื่อเช้าเจอเจอแล้วก็ได้พูดคุยค่ะ
จะไปแจ้งเขาบอกว่าที่ให้ข่าวไปน่ะ
บอกว่าหนูกันแกล้งเขาหรือเปล่า

หนูไม่ได้เกลียดค่ะหนูทานหนูเจอแมงสาบในขนมโกรยอันนี้นะคะ
หนูน่ะเพื่อจะไปยืนยันความบริสุทธิ์
ฉันไม่ได้ยัด แมงสาบไปในขนมโกรธของคุณ

ว่าก็แอบรู้สึกผิดแล้วก็อยากจะขอโทษแม่ค้าเหมือนกัน
ที่พอคือเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันเร็วค่ะ
โพสต์ปุ๊บเนี่ยแชร์ต่อกันลึ่มเลย

เป็นว่าแม่ค้าก็ขายไม่ออกแล้วค่ะทีนี้
แล้วบางทีมันก็ลุกลามไปที่แบบแม่ค้าพ่อค้าคนอื่น
คนก็จะแหยงหน่อยว่าไอ้ขนมที่เรามองไม่เห็น
ข้างในมันมีอะไรอยู่บ้างหรือเปล่า
แต่เธอก็บอกนะว่าก็ไปบ้านแม่ค้าแล้วนะ
ตั้งใจจะไปชี้แจงและอยากจะไปขอโทษด้วย

แม่ค้าบอกแค่ว่ามันสายไปแล้ว

ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเพราะว่าโดนไล่ออกมาจากบ้านนะคะ

ก็อยากจะไปอธิบายแล้วก็ชี้แจงความจริงให้ฟัง
แต่สุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้ตั้งใจจะกลั่นแกล้งแม่ค้า
แต่อย่างใดแล้วก็ไม่ใช่คนยัดแมลงสาป

หลักเลยก็อยากจะนำมาโพสต์ว่าให้คนซื้อเนี่ยระมัดระวังดูให้ดี
ก่อนจะกินเข้าไปส่วนคนขายก็ให้ดูเรื่องของความสะอาด
ใช่คือบางทีมันทำเยอะวางทิ้งไว้
เราก็ไม่รู้ไงว่ามันแอบเข้าไปกินเมื่อไหร่
อะไรยังไงแล้วมันก็เลยไปติดอยู่ในนั้นหรือเปล่า